กลับมาเช้าข่าวชัดโซเชียลในช่วงนี้นะคะ
มาดูเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
ก่อนที่จะไปดูอากาศมาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อย
การท่องเที่ยวตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะ
คนไปเที่ยวกันเยอะแต่ต้องบอกว่าการเที่ยวกับธรรมชาติเนี่ย

เพราะว่าล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เขาได้มีการประกาศปิดเกาะตาชัยอย่างไม่มีกำหนดนะคะ

เพื่อดูแลเรื่องของธรรมชาติด้วยนะคะ
นอกจากนี้ที่เขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาจังหวัดสตูน
ก็มีการปิดพื้นที่บางส่วนเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติเช่นเดียวกัน
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
เดินทางไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะเกาะตะรุเตากันมากขึ้นจริงๆค่ะคุณผู้ชม
นายปนพลชีวเสรีชน
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตรุเตาจังหวัดสตูน
ส่งหนังสือถึงผู้ประกอบการในการท่องเที่ยวในพื้นที่เรื่องกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ปิดฤดูการท่องเที่ยวในเขตอุทยานตรุเตาโซนอาดังราวี
ยกเว้นเกาะหลีเป๊ะและเกาะตะรุเตาตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม
ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะต่อเนื่องไปจนถึงสิบสี่ตุลาคมนี้
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตรุเตาบอกว่า
เกาะโซนอดังราวีที่ถูกสั่งปิด
ประกอบด้วยเกาะต่างเช่นเกาะหินงาม
เกาะอาดังราวีอ่าวสองเกาะพึ่งหาดทรายขาว
ซึ่งก็เป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวนิยมไปดำน้ำดูปะการัง
โดยการปิดในครั้งนี้ก็เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติหาดทรายแนวปะการัง
และอนุรักษ์ทรัพยากรใต้ท้องทะเลนั่นเองค่ะ
เช่นเดียวกันกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน
แล้วก็หมู่เกาะสุรินที่จังหวัดพังงานะคะ
มีการประกาศปิดเกาะตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว
ไปจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมของทุกปีค่ะ
แต่ว่าปีนี้เพิ่มมานะคะเกาะตาชัย
อยู่ภายใต้การดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
จังหวัดพังงาแล้วก็ยังเป็นเขตสงวนสภาพธรรมชาติ
ตามแผนแม่บทการจัดการพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามัน
ปกติเกาะอื่นเนี่ยปิด หนึ่ง พฤษภาถึง สามสิบเอ็ด ตุลา
แต่เกาะตาชัยประกาศปิดไม่มีกำหนดเลยนะคะ
ดรธรธรรมรงนวสวัสดิ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
และผู้เชี่ยวชาญด้านทะเลไทยเปิดเผยค่ะว่า
เดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยมีประเด็นเรื่องเกาะตาชัยเกิดขึ้น
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะมากเหลือเกินทั้งๆที่เป็นเขตสงวนค่ะ
โดยเฉพาะปากการังสีน้ำเงินที่หายากทำให้เสียหายเป็นบริเวณกว้าง
กรมอุทยานก็เลยมีการจัดระเบียบจุดดำน้ำ
จัดตั้งคณะกรรมการสำรวจความเสียหายและควบคุมกิจกรรมให้เหมาะสมค่ะ
ถึงแม้ว่าแผนแม่บทจะระบุเอาไว้ว่าให้มีการขึ้นบริเวณชายหาดได้ในจำนวนน้อยคน
แต่ปะการังน้ำตื้นยังคงเสียหายอยู่ เท่ากับว่ายังไม่สามารถควบคุมได้
ก็เลยประกาศปิดไม่มีกำหนดเลยนะคะ
มาดูกระแสในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
ชวนให้คนร่วมกันแชร์ภาพความทรงจำดีๆที่เกาะตาชัย
เป็นการอำลาชายหาดที่งดงามระดับโลกแห่งนี้นะคะ
ซึ่งก็บอกว่าต่อจากนี้เราคงไม่ต้องมานั่งเถียงกัน
ถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกต่อไปแล้ว
จากนี้ธรรมชาติจะได้พักผ่อนไปอีกนานแสนนาน
ล่าสุดโพสต์นี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
พร้อมกับกดไลค์ไปกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ครั้ง
แชร์ไปอีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งนะคะ

การกระทำแต่ละอย่างของเราก็มีผลกระทบกับเขาเหมือนกันนะคะ